คุณผู้ชมอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับกรณีที่ธอมซ้อมแฟนสาวเมื่อวานนี้เนี่ย

ซึ่งก็บอกว่าตัวธอมที่ก่อเหตุ

คือไปจับได้ที่บ้านที่สุโขทัยนะคะ
โดยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ซอยรัชดา สามสิบหก
ก็พาตัวธอมคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่นี่
คือชื่อนะคะก็คือ

ปรากฏในคลิปที่ว่าทำร้ายแฟนสาวนี่แหละ
คือเขาบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย

ตำรวจก็ไปตามจับได้เอาหมายจับไปควบคุมตัว

ก็ยังไม่ได้ดำเนินการสอบปากคำค่ะ
แล้วก็คุมตัวขึ้นรถตู้มาส่งที่สอนอพหนโยธินนี่แหละ
พอถึงสนผลโยธินก็ค่อยสอบปากคำ
ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไปเอ่อ
ชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อยู่ที่บริเวณหอพักในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหก

กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณทัศนัยคุณอรัชพรครับ
ก็คือที่ซอยรัชดาสามสิบหกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พาในตัวของสาวธอมเนี่ย
มาชี้จุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็มาไล่เลี้ยงเหตุการณ์

แล้วก็โดยหลังจากการทำแผนเนี่ย
ทางพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
ก็ได้มีการเปิดเผยว่าในส่วนของสาวธอมเนี่ย
เขายอมรับสารภาพครับว่าขณะที่เขาก่อเหตุวันนั้นเนี่ย

แล้วก็ยังยืนยันว่าไม่พอใจนะครับ
ที่แฟนสาวเนี่ยขอเช็คโทรศัพท์มือถือ
จึงนำมาสู่การทะเลาะวิวาสในครั้งนี้
ที่เกิดถึงคลิปที่ปรากฏในโซเชียลครับ

แล้วจากการสอบปากคำนี้มีสาเหตุอะไรก่อน

ในส่วนนี้ทางตำรวจเนี่ยเคยเคยให้ข้อมูลไว้นะครับว่า
ในตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดความสงสัยว่าตัวธอมเนี่ย
อาจจะมีมือที่สามแล้วก็อาจจะไปปันใจให้สาวอื่นนะครับ
แล้วก็เหมือนกับมีการระแวงแล้วก็มีอยู่พักหนึ่ง
ในตัวฝ่ายสาวเนี่ยไปดักรอที่ทำงานของตัวธอม
หรือว่าตัว นางสาวโอเนี่ยนะครับที่ผู้ ก่อเหตุค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยก็คือเกิดความไม่พอใจเป็นแผลทางใจมาระยะหนึ่งแล้ว
บวกกับในวันที่เกิดเหตุทั้งคู่ก็มานั่งดื่มกันที่หอพักเพื่อน
ก็คือที่เกิดเหตุที่ชี้จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
แล้วก็ในจังหวะที่ในตัวสาวสาวธอมเนี่ย
เขาเมาสุราแล้วก็หลับในตัวของฝ่ายหญิง
ก็เลยเอาโทรศัพท์ไปเพื่อจะเช็คว่าข้อมูลที่เขามีเนี่ย
ว่ามีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเนี่ยจริงไหม
พอปรากฏว่าใช้เช็คเนี่ยเช็คไม่ได้นะครับ
แล้วก็เขาก็เลยปลุกเขาปลุกสาวธอมเนี่ย
ก็เหมือนกับว่ามีอาการไม่พอใจแล้วเขาก็
ตัดพ้อว่าถ้าในเมื่อเช็คโทรศัพท์ไม่ได้ก็แยกกันอยู่ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดอารมณ์ด้วยความมึนเมาด้วยก็เลยทำให้อารมณ์เนี่ยฟิวส์ขาดประมาณนี้ครับ เมากันทั้งคู่ใช่ไหมคะคือนั่งดื่ม
อยู่ด้วยกันเลยทั้งสองคน ใช่ครับ
ตอนที่ไปทำแผนมีชาวบ้านมีคนในหอมีคนในพื้นที่มีญาติ
ไปเฝ้าดูการทำแผนในครั้งนี้บ้างไหมฮะ
คุณทัศนัยต้องบอกอย่างนี้ครับคือว่าทางญาติเนี่ยไม่มีไม่ได้มานะครับ
แต่ว่าจะมีของชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ย
โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้คือหลังมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่ง
แล้วก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์เป็นชาวบ้านนักศึกษาเอง
ก็มามุงดูมาตะโกนด่าทออะไรต่างนานาเต็มไปหมดเลยครับ
จนจนตำรวจเนี่ยต้องต้องใช้กองกำลังสายตรวจของสนพหนโยธินเนี่ยทั้งสน.
ก็มากันเนี่ยไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายนะครับในในส่วนของการรุมประชาธรรมเนี่ยก็เลยไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ไม่ถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องหากันนะฮะ
แล้วท่าทีของนางสาวโอตอนตอนทำแผนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ดูด้วยสายตาผมนะฮะเห็นว่าเขาเนี่ยยังคงมีความเครียด
ก็ ข้อมูลเนี่ย ก็ตรงกับที่ทางเจ้าหน้าที่ให้ ก็คือตั้งแต่ถูกควบคุมตัวมาเมื่อเมื่อวานนี้จนถึงอยู่ที่สนตอนทั้งคืนเนี่ย อืม อืม
เขายังคงมีความเครียดแล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แล้วก็เขาบอกว่ารู้สึกผิดนะครับแล้วก็อยากจะขอโทษกับทางส่วนฝ่ายสาว
ค่ะ เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วหรือยังคะ ประมาณนี้ครับ
ข้อกล่าวหายังคงเดิมครับก็คือทำร้ายร่างกายเป็น เหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนไปจนถึงสิบปีนะครับอืม
ก็หลังจากที่ทำแผนเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำการนำตัว มาควบคุมตัวชั่วคราวที่ห้องคุมขังที่สน.พหลนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะนำตัวไปฝากขังต่อศาล และเบื้องต้นทางตำรวจบอกว่าจะยังคงคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เพราะว่าในตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยมีพฤติการในการหลบหนี แล้วก็มีการข่มขู่ในส่วนของฝั่งผู้เสียหาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ลบโพสต์ หรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่ว่าไม่ให้ดำเนินเรื่องคดีความประมาณนี้ครับ
ได้สอบถามทางตำรวจไหมครับว่าผู้ก่อเหตุนั้นเคยมีประวัติก่อเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ข้อมูลตรงนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่เคยพบประวัติที่เคยก่อเหตุอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวทางหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะนำตัวสาวทอมเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดนะครับ ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากนะคะ ถ้ามีรายงานอะไรเพิ่มเติมก็ฝากด้วยละกัน

เป็นเหตุการณ์เราได้รู้แล้วว่าเขาดื่มสุรากันมาก่อน

ก็คือเรียกว่าฟิลขาดกันทั้งคู่แล้วก็มีเรื่องของ

เรื่องเช็คโทรศัพท์เนี่ยมันคลาสสิกจริงนะคุณ

คุณผู้ชมคะมีปัญหานี้เกิดขึ้นบ้างไหม

หรือจำเป็นไหมคะที่จะต้องเช็คโทรศัพท์กัน
โทรศัพท์มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลไหม
ถามคุณผู้ชมนะถ้าเป็นคุณผู้ชมแล้ว
ขอเช็คโทรศัพท์มือถือขอเช็คไลน์ให้หรือเปล่า

แล้วถ้าไม่ให้เพราะอะไร

มันเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กไง